เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เพลิงไหม้คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีนะครับ
อย่างที่เห็นเลยฮะมีทั้งแสงไฟ
แล้วก็มีทั้งควันที่ฟุ้งออกมาลอยเต็มอากาศ
และนี่คุณมันปะทุอย่างหนักนะฮะ
ทีนี้ครับคนในคอนโดต้องอบพยพหนีตายลงมาข้างล่าง

บางคนก็ยังห่วงทรัพย์สินต้องเอาทรัพย์สินลงมาด้วย

สุนัขแมววิ่งหนีลงมาจากอาคารนะครับ

ห้องพักชั้นหกที่คอนโดมิเนียมทีสาม
ภายในเมืองทองธานีที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ด

ระดมกำลังเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
เพื่อป้องกันไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังห้องข้างเคียงนะฮะ
ขณะที่ประชาชนที่พักอาศัยที่คอนโดอย่างที่บอกไป
ก็ต้องหนีตายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครปากเกร็ด
ก็นำรถน้ำจำนวนแปดคัน
ระดมฉีดน้ำเข้าไปแบบนี้

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้จากการสำรวจตรวจสอบ
คือมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยคุณวราพร
จากอาการสำลักควันสองราย
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลชมประธานปากเกร็ด

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบห้องพักที่เป็นต้นเพลิงแล้วก็ห้องพักข้างเคียง
ได้รับความเสียหายสองห้องบริเวณชั้นหกเนี่ยนะฮะ

ส่วนชั้นบนคุณคือถัดขึ้นไปสามชั้น
นี่นี่ก็ต้องขนกันออกมาหมดแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าเพลิงจะควบใช้เวลานานแค่ไหนใช่ไหมคะ

คือเจ้าของห้องก็บอกโอ๊ยนั่นหมาแมวฉันอยู่ข้างบน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบไปช่วยนะฮะ
แล้วก็ช่วยชีวิตของหมาแมวเหล่านี้ลงมาด้วยนะครับ
ความเสียหายนอกจากเกิดขึ้นที่ชั้นหกห้องต้นเพลิงและห้องข้างเคียงแล้ว
ชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าคุณได้รับความเสียหายหลายห้องนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
จากการสอบสวนทราบว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดขึ้น
จากห้องเล็กที่หกทับสี่หนึ่งชั้นหก
โดยมีคุณลุงธานีแสนอุโคตรอายุ หกสิบ ปีเนี่ยคุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับ
แต่ว่ามีผู้มาเช่าห้องพักอาศัยอยู่
ก่อนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในห้อง
แต่ก่อนหน้านั้นผู้เช่าได้จุดทูบจุดเทียนบูชาพระ
และจุดทิ้งไว้ครับก่อนจะออกไปซื้อกับข้าว
พอเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ลูกบ้านคอนโดรีบแจ้งตำรวจ

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
จะเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็สอบปากคำพยาน
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งนะฮะ

ก็ขนของหนีกันจ้าละวันทีเดียวหนึ่งชั่วโมงค่ะนะคะ